สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้พบกับปาล์มศรีนิดาเพชรเวรกุลและทีมงานรวยหุ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะเทคโนโลยีค่ะมีความน่าสนใจ

วันนี้อยากจะมาเจาะลึกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ
เปิดโอกาสการลงทุนให้กับนักลงทุนอย่างไรบ้าง
ต้องยอมรับนะคะว่าเทคโนโลยีนั้นทำให้วิถีชีวิต
ทำให้การทำมาหากินของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ
จะเป็นโอกาสดีขนาดไหนถ้าเราได้เป็นเจ้าของ
ของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านั้นด้วย
ไปร่วมพูดคุยกันค่ะวันนี้กับทางด้านของคุณวินพรหมแพทย์

เคยพบกับคุณวินไปก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วหนึ่งในสี่ธีมหลักของการลงทุนของปีนี้
คุณวินเล่าว่ามีเทคโนโลยีด้วย
ใช่ครับ เราเราใส่ธีมธีมไว้ว่าเกาะกระแสเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ
เปลี่ยนโลกเลย เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก เปลี่ยนโลก
ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับเทคโนโลยีเพียวๆ
ใช่ครับ ก็คือต้องเป็นธุรกิจหรือเทคโนโลยี
ที่เปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตของเรานะครับ ค่ะ
เราสะดวกมากขึ้นเรา ใช้ ออนไลน์แพลตฟอร์มมากขึ้นด้วยนะครับ อืม
แล้วมีมุมมองต่อการเติบโตของเทรนด์นี้
ของเทคโนโลยีรวมถึงหุ้นเทคโนโลยียังไงบ้างคะ
ครับและหลายคนเนี่ยเวลานึกถึงหุ้นเทคโนโลยี
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักคือว่า
หุ้นเทคโนโลยีดีๆเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเราก็มีนะครับ

จริงผมอยากมีตัวอย่างหุ้นให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้รู้จัก
หุ้น สอง ตัวที่เป็น top pick นะครับที่เราชอบมากๆนะครับค่ะ
หุ้นตัวนี้เนี่ยทำเกมออนไลน์ นะครับอ๋อค่ะ
เกมออนไลน์เนี่ยฟังดูเหมือนธรรมดาธรรมดานะครับคุณปาล์ม
บริษัทนี้เนี่ยใช่ครับบริษัทนี้เนี่ยทำเกมออนไลน์ให้กับคนเอเชียนะครับ
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนแปลง

ดูในภาพเกมเนี่ยหน้าตาเหมือนหนุมานนะครับ
ก็มีคนเล่นแล้วติดเยอะมาก
ทีมงานเราเวลาเลือกหุ้นพวกนี้ครับเราก็จะต้องลองเล่นเกมด้วย
ถ้าทีมงานเราเล่นแล้วติดเนี่ยก็จะถือว่าหุ้นตัวนี้ใช้ได้

คือเป็นเป็นเรื่องของเกมออนไลน์ที่ คนเล่นแล้วติด
แล้วมันก็จะมีเรื่องของการโฆษณาเรื่องของการซื้อ item ใน เกมนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รายได้ตรงนี้เยอะมากนะครับก็โตเร็วมากครับตัวนี้นะครับ
หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่อยู่ในเอเชีย แต่ว่าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ

อีกตัวหนึ่งครับทางขวามือนะครับในภาพเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ชื่อว่า
หุ้นตัวนี้เนี่ยทำโรงเรียนติวเตอร์นะครับ
ให้กับคนจีนเป็นหลักนะครับเขามีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด สาขาในในประเทศจีนนะครับ
เพื่อเขียนโปรแกรมครับเพื่อ สร้างแอปพลิเคชันนะครับ
แล้วก็เอาความรู้เนี่ยไปสมัครงานนะครับ
สมใจเลยคือ คือสามารถที่จะต่อยอดได้งานทำอย่างที่ชอบด้วยนะครับ ค่ะ
เขาจะ ตรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยต้องต้องบริหารเองเพื่อคุมคุณภาพ ค่ะ
ครูทุกคนต้องสร้างมากับมือ train มากับมือเพื่อเพื่อมั่นใจว่าโรงเรียนของเขาเนี่ย
ได้ครูที่เขาสร้างมานักเรียนก็คือได้ได้เรียนอย่างมีคุณภาพนะครับ
บริษัทนี้ทีมเราเนี่ยเลือกและชอบมากๆนะครับ
หรือเขียนเขียนโปรแกรมให้กับเด็กอายุห้าหกขวบนะครับ คือจึงเป็นจึงเป็นโรงเรียนที่กำลังโตเร็ว ค่ะ
เพราะว่าคนจีนอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีอยากให้ลูกได้งานทำดีทำ
ก็เลยเป็นหุ้น สอง ตัวซึ่งเราเอ่อทีมงานเราชอบมากนะครับ
นะครับคือเราก็ซื้อมาตั้งเกือบปีแล้วเหมือนกันก็ได้ กำไรตรงนี้มาเยอะมาก
จะมีวิธีการในการเลือกหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ตยังไงบ้าง
ริงแล้วเนี่ยที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการบริหารร่วมกันในทีมนะครับ
ในภาพจะเห็นว่ามีทีมไทยเหมือนกันทีมไทยก็ดูแลหุ้นไทยนะครับ
เส้นสีน้ำเงินคือกองทุนที่ทำได้จริงๆนะครับถึงเดือนมกราคมปีนี้เนี่ยทำได้แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ครับ ค่ะ
เราชนะไปทั้งหมด สี่ เท่านะครับ สี่ เท่าเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่ะ
ก็เป็นกองทุนที่เราภูมิใจมากที่ทีมเราทำงานร่วมกัน
แล้วก็ท่านผู้ลงทุนที่เป็นคนไทยเนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับ

โทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าซื้อกองทุนได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า ห้า เก้า ห้า นะคะ